การทำข้าวแคบสมัยก่อนนั้นจะเริ่มต้นจากการโม่ข้าวเจ้าที่ผ่านการแช่น้ำ
เมื่อนำมาโม่จนได้เนื้อแป้งแล้ว จึงนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้ง
แล้วปรุงรสด้วยเกลือ ซึ่งสัดส่วนของเกลือนั้นก็แล้วแต่ความชอบ
จากนั้นจึงนำมาละเลงแป้งบนหม้อที่ขึงผ้าขาวบาง ตั้งไฟรอจนน้ำเดือด
แล้วจึงละเลงแป้งซึ่งต้องอาศัยความชำนาญในการทำเพื่อให้ได้แป้งที่สุกพอดี
นำไปตากให้แห้งก่อนที่จะนำไปจัดเก็บไว้กินต่อไป